สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้มาพร้อมกับดาวเสานะครับถือว่าเป็นหนึ่ง
ดาวในระบบสุริยะจักรวาลที่มีความสวยงามและคืนนี้เองครับเป็นคืนที่
ดาวเสานั้นจะเอียงทำมุมจนทำให้เราเห็นลักษณะของวงแหวนของดาวเสาซึ่งมี
ใครสนใจอยากที่จะชมปรากฏการณ์นี้ก็สามารถที่จะชมได้ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป

โดยเฉพาะตามจุดต่างนะครับของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ก็จะมีการจัดตั้งกล้องดูดาวให้กับ
คนที่สนใจชมความสวยงามของดาราศาสตร์ได้ชมกัน
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับจากภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นแน่นอนครับ
หนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องของพายุขนุนนะครับหลังจากที่ตอนนี้อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องครับ
ทางตอนนี้ก็ค่อย หอบเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนลงมา
ลมหนาวที่มาจากตอนบนก็ไล่ฝนจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ซึ่งเป็นฝนที่หอบมาพร้อมกับพายุค่อยเลื่อนต่ำลงมาด้วยเช่นเดียวกัน
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับฝนนั้นก็จะเลื่อนต่ำลงไปตกบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
เพื่อเห็นภาพชัดเจนนี่คือกราฟิกแสดงการเคลื่อนที่ของพายุ
ก่อนหน้านี้เป็นไต้ฝุ่นระดับที่หนึ่งตอนนี้ก็อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
สิ่งที่มาพร้อมกันก็คือบริเวณความกดอากาศสูง
หรือว่ามวลอากาศเย็นที่ค่อยแผลลงมาเป็นระยะ
แล้วก็ยิ่งแรงขึ้นในช่วงที่พายุนั้นพัฒนาความรุนแรงเป็นใต้ฝุ่นนะครับ
หอบเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนเข้ามา
และนี่แหละครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้
สลายตัวพายุให้กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอย่างรวดเร็ว

มีการเคลื่อนลงมาบริเวณทางประเทศลาวทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่าพื้นที่ภาคเหนืออุ่นใจได้

สิ่งที่จะมาเติมเต็มในระยะนี้ก็คือเรื่องของลมหนาวนะครับ
ที่จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นลง
ส่วนตอนกลางครับยังเป็นช่วงที่อาจจะต้องระวังฝนอยู่นะครับ
เพราะว่าตอนนี้ฝนทั้งหมดที่เกิดจากการสลายตัว
ก็จะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศ
หลังจากนี้ก็จะเลื่อนลงไปทางใต้อย่างต่อเนื่อง
นี่เป็นสัญญาณการเข้าสู่ฤดูหนาวของไทยนะครับ

ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ